มาที่วงการมวยบ้านเรากันบ้างนะครับ
ล่าสุดเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยยืนยันแล้วนะครับ
ถึง แปดสิบเจ็ด รายด้วยกันนะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากการสุ่มตรวจนะครับ
โดยกระทรวงสาธารณสุขเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
ยังคงมีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยสำหรับคนวงการมวยไทยนะครับ
ที่ได้รับเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิดสิบเก้านะครับ
โดยเชื่อว่าส่วนใหญ่ได้รับเชื้อมาจากการเข้าร่วมชมมวยรายการใหญ่
เมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมาที่เวทีมวยลุมเพนีนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ทนายสุกฤตแพรกีธาเวททนายความเพื่อคนมวย
ที่ทำการรวบรวมรายชื่อคนวงการมวยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่วันแรกนะครับ
เผยว่ารายชื่อล่าสุดยอดพุ่งทะลุไปถึงแปดสิบเจ็ดคนแล้วนะครับ
หลังจากกระทรวงสาธารณสุข
ได้จัดหน่วยเคลื่อนที่ไปสุ่มเก็บผลตรวจ
จากคนในวงการมวยที่เวทีราชดำเนิน
เมื่อวันที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนรวม สองร้อยสี่สิบ คนนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่มีทั้งนักมวยที่ขึ้นเวทีในวันที่ หก มีนาคมนะครับ
เจ้าหน้าที่สนามมวยกรรมการมวยผู้สื่อข่าวสายมวย
รวมถึงบรรดาแม่ค้าที่อยู่หน้าเวทีมวยอีกสองลายด้วยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ที่ติดเชื้อก็ขอให้หายโดยเร็วนะครับ
แล้วก็หวังว่าจะไม่มียอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากไปกว่านี้